ไปดูเรื่องเศร้าเกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรีนะคะ

เพราะว่าป้าบอกว่าพ่อหายไปจากบ้าน
ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
หายไปสามวันสามคืนสุดท้ายค่ะช่วยกันตามหา
มาพบว่ากลายเป็นศพในบ่อบาดานร้างจุดนี้แหละค่ะ
ผู้ตายก็คือนายสมบัติสุริยวงศ์อายุห้าสิบห้าปีนะคะ
อยู่ที่ก้นบ่อเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกัน
ใช้รถเครนค่อยโรยตัวลงไป

คือตอนช่วยเนี่ยลำบากหน่อยนะคะ
แล้วก็คาดว่าผู้ตายเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน

เป็นสวนท้ายหมู่บ้านในพื้นที่หมู่สิบ
ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ท้องที่รับผิดชอบของสภ.โคกตูมเขาเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นจากการชนะสูตรพลิกศพ
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย

แล้วก็พลัดตกลงไปเองโดยที่ไม่มีใครพบเห็น

ชาวบ้านเขาขุดไว้ลึกสักประมาณสิบเมตรค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะคะ
ไปพบบ่อบาดานบริเวณหน้าบ้านของผู้เสียชีวิต
ห่างออกไปสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตร
ลักษณะโดยรอบเนี่ยเป็นป่าแบบนี้นะ
เป็นป่าถ้าเกิดว่าในเวลากลางคืน

ทีมข่าวไปที่วัดห้วยจันทร์
ไปพบกับลูกสาวแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิต
กำลังช่วยกันจัดงานศพของผู้ตายเนี่ยค่ะ
คือลูกสาวยอมรับบอกว่ารู้สึกช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เล่าย้อนกลับไปบอกว่าวันที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมา
คุณป้าเนี่ยซึ่งอยู่ที่ลบบุรีกับคุณพ่อเนี่ยโทรศัพท์มาหา

บอกว่าพ่อหายออกไปจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา
เธอไม่รีรอค่ะตัดสินใจเลยลางานมาตามหาพ่อ

แต่ตอนนั้นก็ยังไม่คิดนะว่าจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับครอบครัว
เพราะหลังจากที่พ่อเลิกรากับแม่
ตัวเองไปทำงานอยู่กรุงเทพหาเลี้ยงพ่อ
พ่ออยู่ที่ลบบุรีพ่อก็เป็นคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่มีโรคประจำตัวมาก่อนไม่เคยหาหมอไม่เคยพบแพทย์
จนกระทั่งช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
จังหวะนั้นเธอก็ยังคงตามหาพ่ออยู่นะคะ
เดินออกไปหน้าบ้านใกล้บ่อบาดานร้างจุดเกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
บอกว่าสังเกตดูดีไปพบว่ามีร่างคนอยู่ในบ่อบาดาน
ตอนนั้นก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่พ่อหรือเปล่า
ก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาตรวจสอบค่ะ
ไม่ได้กลิ่นนะคะคือเดินเดินไปดูเฉยว่า
น่าจะมีอะไรประมาณนี้คือเดินตามหาพูดง่าย
ไม่ได้เอกใจว่าจะมีหรือไม่มีคือเดินตามหาไปเรื่อยค่ะ
อันนี้พูดจริงๆคือจำจำตัวเองคือช็อกจำไม่ได้ค่ะ
ตอนนั้นคือไม่มั่นใจหรอกว่าใช่ไม่ใช่แต่คือน่าจะ
ตำรวจส่งศพไปชนะสูตรแล้วนะครับไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
ญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
ก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลแล้วก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะฮะ